เมกะเฮิร์ตในครั้งนี้นะครับทางด้านของกองทัพ
สื่อมวลชนยังคงปักหลักรอทำข่าวกัน
ข้ามวันข้ามคืนยังไม่มีใครถอยทับไปไหนอยู่คู่
กันกับผู้ร่วมประมูลกันต่อไปนะครับแต่ว่าทางด้านของกสชเองก็ยังคง
คาดการณ์ไม่ได้ว่าทางด้านของการประมูลนั้นจะจบลงเมื่อไหร่และวันไหนนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครมีอาการป่วยหรือว่ามีอาการจะต้องการจะออกจากห้องการประมูล
แล้วก็มีเรื่องของความตึงเครียดผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น
ติดตามเรื่องนี้จากบรรยายงานของคุณจิรภาสุริสุขครับ
เช้าวันใหม่กศชให้เวลาพักประมูลสามชั่วโมง
ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา
เสิร์ฟอาหารเช้าให้กับผู้เข้าร่วมประมูล
เมนูข้าวต้มและอเมริกันเบคฟัส

เครื่องดื่มบำรุงสุขภาพเป็นน้ำเต้าหู้และผลไม้ค่ะ
รองเลขาธิการกศชเล่าว่า
จากการสำรวจตามห้องประมูลในรอบนอก
ได้ยินเสียงเล็ดลอดออกมาบางห้อง
ก็ดูรื่นเริงขณะที่บางห้องดูเงียบสงบค่ะ
ก่อนนอนก็ไปเช็คตามห้องการประมูลต่าง
ก็ไม่ได้มีการร้องขออะไรเพิ่มเป็นพิเศษ
ขอข้าวขาหมูอะไรอย่างนี้ซึ่งอาหารเราเตรียมไว้ครบ
น้ำอาหารเครื่องดื่มเตรียมไว้ครบ
ก็สิ่งอำนวยความสะดวกไม่ขาด
บางห้องประมูลได้ยินเสียงหัวเราะมานะครับ
บางห้องตอนไปปิดห้องมืดเลยแสดงว่าหลับนะครับเอ่อ

แต่หนึ่งชั่วโมงของเขาวันนี้เชื่อว่าจะเริ่มเครียดขึ้น
กศชยืนยันว่ายังไม่มีใครออกจากห้องประมูล
เพราะรอบนี้ทุกคนเตรียมตัวมาดี
แม้จะมีคนป่วยก็มีทีมแพทย์และรถพยาบาลรองรับนาทีฉุกเฉินค่ะ
ส่วนการผ่อนคลายความตึงเครียดนั้น
มีการร้องขอหนังแผ่นเพิ่มจากที่เตรียมไว้ให้ ห้า แผ่น
หนังที่เตรียมมาก็มีหลากหลายแนวที่ขอค่ะ
ส่วนสื่อมวลชนที่ปักหลักพอกับผู้เข้าร่วมประมูลนั้น
หลายคนเลือกที่จะพักค้างคืนที่นี่
คุณผู้ชมคะลานกลางเต็นต์ที่เห็นอยู่ณขนาดนี้
ไม่ใช่ลานกลางเต็นต์บนภูเขานะคะ
แต่เป็นลานกลางเต็นต์บนสนามฟุตบอลของทางกศช.
ที่จัดเตรียมไว้ให้สื่อมวลชนได้พักผ่อน
จากการประมูลที่ข้ามวันข้ามคืนกันณขนาดนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละเต็นต์ค่ะมีใครพักอยู่บ้าง

เต็นต์นี้ค่อนข้างรัดกลุ่มนิดนึง
มีใครอยู่
จะเห็นว่าแบบมีมีแบบสองชั้นมีทั้งตะข่ายอะไรพวกนี้
จากการสำรวจดูตามเต็นท์ต่างจะพบว่าบางเต็นท์ก็มีร่องรอยของสื่อมวลชนเข้ามาพัก

ขณะที่บางเต็นท์ก็ไม่มีร่องรอยของการใช้งานเลยค่ะ
ตอนนี้เข้ามาพักที่เต็นต์นานยังคะ
มาเข้าเวรตอนตีสี่ครับ
ทำไมถึงเลือกมานอนเต็นท์ที่ทางกสทชจัดเตรียมไว้ให้คะ?
ตอนเช้ามันเย็นอยู่อากาศดีอยู่
แต่ตอนนี้เริ่มร้อน แดดมา
ก็ว่าเดี๋ยวจะไปสลับเวรนะฮะ

ก็โอเคนะฮะมันเย็นอยู่ตอนนี้
แต่ลมก็พัดนะพัดดี อากาศดีอยู่
สำหรับอาหารมื้อเที่ยงของผู้เข้าร่วมประมูลนั้น
มีรายงานว่าผู้เข้าร่วมประมูลของทางทู
ขอข้าวขาหมูเมืองทองเป็นเมนูเด็ด
จะจัดเตรียมไว้ให้สำหรับผู้เข้าร่วมประมูลทุกรายโดยเท่าเทียมกันค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน